คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องราวฮือฮาที่เกิดขึ้นนะคะ
เมื่ออยู่มีหญิงสาวคนนึงเขาไปร่วมพิธีบวงสวงไอ้ไข่
แล้วเกิดอาการแปลกตัวสั่นชูไม้ชูมือเขาเป็นอะไรอะคะ

คุณผู้ชมดูนะผู้หญิงคนนี้ท่าทางเขาแปลกไหม
ตบมือตบไม้มีอาการนั่งยิ้มหัวเราะชอบใจ

เหมือนมีความสุขเออหัวเราะหัวเราะหัวเราะแบบนี้
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่วัดโพประสิทธิ์
ตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้เข้าร่วมพิธีที่อยู่ใกล้ใกล้คนอื่นอื่นอะ
เธอบอกขนลุกสู้ไปหมดเลยนะ
แต่คนลุกขนาดไหนล่ะเจอแบบนี้ต้องขอสักนิดน่ะนะ

ให้พูดตรงเหรอ เอาตรงไหมล่ะ

ขอโชคนั่นแหละขอโชคขอลาบกันนั่นแหละจ้า
ก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมหญิงสาวคนนี้
เขาเชื่อกันว่าน่าจะถูกแบบแฝงร่าง
หรือว่าถูกเข้าทรงเข้าสิงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนมีอาการแบบของขึ้นแล้วเธอก็ขอน้ำอัดลมมาดื่ม
ดื่มให้ชื่นใจหัวเราะมากเจ็บคอชุ่มคอแล้ว

แล้วก็ทำท่าทำทางชูไม้ชูมือชูนิ้วมือสองข้างเนี่ยแบบนี้แบบนี้
ชูแบบนี้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเขาฮือฮากันไปแล้ว
ก็กลับมาฮือฮากันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นหญิงสาวคนนี้สักพักหนึ่งชูไม้ชูมือไปแล้ว

สำหรับต้องบอกว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีไอ้ไข่อยู่
ไอ้ไข่ที่วัดโพประสิทธิ์เนี่ยมีชาวบ้านอันเชิญเอามาไว้ได้ประมาณแค่สองเดือนเองนะ
แล้วงวดที่ผ่านมาเขาบอกว่าก็มีผู้โชคดีที่มาขอโชคขอลาบ
มาจุดทูปเสียงทายเนี่ยได้เลขดีเลขเด็ดอะไรก็ว่ากันไป
ก็ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ถูกรางวัล
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รับทรัพย์มาแล้วก็เลยทำให้ที่เนี่ยชาวบ้านคึกคักนะ
แล้วผู้โชคดีเนี่ยเขานำเงินส่วนหนึ่งมาถวายวัด
แล้วก็สร้างสาลาให้ไอ้ไข่เป็นสาราทรงไทย
ก็เลยมีการจัดทำพิธีบวงสวงแบบนี้ขึ้น
แล้วก็มีชาวบ้านมาร่วมพิธีจนเกิดอาการแปลกแบบนี้
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คนที่ถูกรางวัลก็มีคนที่ไม่ถูกก็มีเหมือนกัน
รวมไปถึงเรื่องของการเข้าทรงต่างก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน

เช็ดน้ำตามาเยอะแล้วค่ะ